จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตไม่คุ้นตา

เราออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โห ไทยแลนด์

ทุกการเดินทางล้วนมีปลายทางซ่อนอยู่
บางสิ่งเป็นจุดหมายที่ไม่คาดคิดมาก่อน
แต่อาจทำให้จดจำได้ยิ่งกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้
ผมเลือกระยองสำหรับการเดินทางครั้งใหม่ครับ
และผมเพิ่มจุดหมายอื่นในการเดินทางครั้งนี้ด้วย
กับการเที่ยวย้อนยุคในระยอง

ผมไม่พาคุณไปเที่ยวที่ธรรมดาแน่นอนนะฮะ
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ถนนยมจินดาครับ
ตรงนี้คือถนนสายแรกของเมืองระยองนะครับ
ซึ่งสร้างโดยเจ้าเมืองคนสุดท้ายของเมืองระยองด้วย
เรียกได้ว่ามีประวัติศาสตร์น่าสนใจมากนะฮะ

เดินเข้ามาในถนนโยมจินดาแล้วนะครับ
บรรยากาศให้ความรู้สึกเป็นเมืองเก่ามากๆนะฮะ

บ้านสะพานไม้นะฮะคุณผู้ชม

เพราะเขามีทั้งนี่จักรยานให้เช่าแล้วก็ด้านในนะครับ

มีเขียนไว้ด้วยชมรมอนุรักษ์และฟื้นฟูเมืองเก่าระยองนะฮะ
สวัสดีครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ

เป็นรองประธานชมรมอนุรักษ์และฟื้นฟูเมืองเก่าระยองครับ
โอกาสดีเลยงั้นผมขออนุญาตถามเลยแล้วกันนะฮะ

ถนนยมจินดาเนี่ยถือว่าเป็นถนนสายแรกของจังหวัดระยองนะครับ
เมื่อก่อนเนี่ยคือเป็นย่านการค้าขายจะลงมาทางเรือ
ก็จะขึ้นมาที่ถนนยมจินดานี้เป็นเหมือนศูนย์การค้าที่แรกของจังหวัดระยองนะครับ
นี่คือถนนเส้นแรกของระยองเลย

ถนนมีความยาวเท่าไหร่ครับ

เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีความเจริญทุกอย่างเริ่มต้นนะตรงนี้เลยใช่ไหม

ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยร้านทองเนี่ยประมาณสามสี่ล้าน

แต่ตอนนี้เปลี่ยนสภาพเป็นร้านอาหาร
ข้างบนจะเป็นแกลเลอรี่ภาพวาด

อันนี้เป็นกลุ่มศิลป์ของจังหวัดระยองครับ
คือรวมตัวกันแล้วก็มาวาดเอ่อวาดรูป
ในจังหวัดระยองในถนนยมจินดาครับ
เพราะจริงแล้วเนี่ยคือคนต้นคิดเนี่ย
ก็คือจากที่วาดไม่เป็นเลย

ก็คือมาสนใจด้านศิลปะ
เขาก็เริ่มวาดตั้งแต่ที่ว่า
จะเป็นแบบไม่สวยจนวาดจนสวย

ในคนที่ทำงานศิลปะในจังหวัดระยอง

ก็ใช่ครับ
พี่ออสครับสองภาพนี้สวยงามมากมาก

ครับเก่าครับก็คือประมาณสี่สิบห้าสิบปีได้

ออสครับนี่มีจักรยานให้เช่าแบบนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับตอนนี้ชมในถนนยมจินดา
เรามีโครงการปั่นเพื่อสุขภาพ

สร้างเมื่อประมาณร้อยกว่าปีที่แล้ว

คือปีนี้เป็นปีที่ร้อยพอดี

ซึ่งจะเป็นรูปถ่ายในถนนยมจินดาในสมัยอดีต
ธนาคารหลังแรกของจังหวัดระยอง
แล้วก็รูปเก่าของคนในถนนยมจินดาครับ

อันนี้หอยมือเสือครับ
อายุมันก็จะเป็นวงปีตามตามตามเนี่ยครับ
ก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นร้อยครับ
ห้องนี้ก็คือเป็นที่รวบรวม
ข้าวของเครื่องใช้ของคนในถนนยมจินดา

แต่ที่สำคัญจริงไฮไลท์ของมันก็คือจะอยู่ที่สมุดคอย
ก็คือคัดตั้งแต่สมัยราชการที่

ก็คือต้นฉบับเนี่ยรัชกาลที่
สามแต่มาคัดใหม่ในรัชกาลที่หกครับ

เกิดขึ้นได้เพราะความร่วมมือของคนในชุมชนด้วย
ทุกคนร่วมกันเอาของที่มีของตัวเองที่มีปลอดสัตว์

คือเขาก็มาไว้ที่ที่พิพิธภัณฑ์เมืองเก่าระยอง
สวยงามมากๆเลยครับพี่ออสครับ
แล้วก็เอกลักษณ์ของที่นี่ก็คือ พระนอนตะแคงซ้าย
จริงแล้วมีหลายที่ครับแต่ที่นี่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในประเทศไทย

ก็คือต้นที่เห็นด้านหลังเนี่ยก็คือเป็นต้นสตือประวัติศาสตร์ของเขาคือว่า
ก็คือสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์เนี่ยทรงมาผูกช้างที่ต้นสตือต้นนี้

ใช่ครับแล้วก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นลูกขามรดกของประเทศด้วยครับ
ข้างในก็จะมี เป็นศาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน
เรายังเริ่มเพิ่งเริ่มทำสดใหม่ๆเลยนะฮะเนี่ย

ยอดครับตรงด้านหน้านี้เราเห็นเป็นเจดี

โดยพญาศรีสมุทรโภคเป็นคน ดำริสร้างขึ้นมา
เพื่อให้เป็นที่สังเกตของชาวเรือ

ตรงนี้ถึงแล้วระยอง
จะมีวิถีชีวิตชุมชนสองฝั่งคลองอ่าฮะแล้วก็ชมมีป่าโกงกาง เราจะมีป่าอเมซอนด้วย ใช่อเมซอนของระยอง ป่าอเมซอน
แล้วก็มีหอชมวิวชมวิวได้สาม
วันนี้ผมรู้สึกโชคดีมากเลยนะฮะอย่างตรงนี้แม่น้ำระยอง
ที่สวยมากมานั่งแล้วบรรยากาศเหมือนกับเราอยู่ในภาพยนตร์นะ

เพราะฉะนั้นก็ต้องมาเช็คอินกันต่อที่นี่ฮะ

ว่าแต่ตลาดกับเมืองเก่าเนี่ยเกี่ยวข้องกันอย่างไร

ตลาดเกาะกลอยนะครับเป็นตลาดน้ำที่นำเอาวิถีชีวิตแบบ
ดั้งเดิมของคนในชุมชนนี้นะครับมาจำลองให้เราได้เห็นแบบนี้ฮะ
ห้องแถวคู่หาแรกของตลาดเกาะกลอยนะครับเขาก็จะทำเป็นคล้ายคล้ายกับ
พิพิธภัณฑ์แบบนี้นะฮะ
โอ้โหร้านนี้ขนมของฝาก นี่นี่มันขนมวัยเด็กของพวกเราเลยนะ ค่ะ
ใช่โบราณค่ะข้าวแต่น้ำแตงโม อันนี้ขายดีเลยใช่ไหมครับ
ใช่เวลาคนซื้อฝากจะซื้อเยอะพวกดอกจอกอย่างนี้ก็ออกดีค่ะ
กระจัดนี้น่ารักอะ เอากระจัดนี้กลับบ้านด้วยได้ไหมฮะ น่ารัก
ร้อยหนึ่งค่ะ ร้อยหนึ่ง
อยู่ในบรรยากาศเมืองเก่าแบบนี้นะครับเราก็จะต้องทานอะไรให้ได้ความรู้สึกย้อนยุคหน่อย
แบบนี้ฮะนี่คือก๋วยเตี๋ยวเรือกะลานะครับ
เขาใส่มาในกะลาจริงแบบนี้เลย
ที่นี่นะครับเขาเปิดเป็นเหมือนสวนสาธารณะที่ไม่ว่าใครนะฮะ
ก็สามารถเข้ามาได้นะครับคุณสามารถมาพักผ่อนที่นี่
มีทั้งร้านอาหารร้านขายของนะครับเดินเล่นถ่ายรูปชิวสวยได้ที่นี่เลยนะฮะ

ช่วงหน้าพาไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์บ้านครูกัง
กับของใช้เก่าแก่ที่ทำให้หลายคนนึกถึงอดีต
โอ้โห ไทยแลนด์
โอ้ไทยแลนด์